พี่ชายเก้าขวบน้องสาวหกขวบ
ก็ไปเล่นน้ำในสระของหมู่บ้านกัน

แต่สุดท้ายพี่ชายเสียชีวิตค่ะ

อันนี้มันเป็นบ่อน้ำเป็นสระน้ำของชาวบ้านนะ
นี่กู้ภัยมาด้วยค่ะ

น้องข้าวปั้นเนี่ยคือพี่ชายวัยเก้าขวบ

แล้วมันลึกนะชาวบ้านก็ขุดสระตรงนี้ไว้ลึก

แล้วไงแต่ก็หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอน้องข้าวปั้น
ทีนี้ถามว่าหลังจากที่

มันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าน้องข้าวเจ้า
วัยหกขวบพอรอดขึ้นมาได้แล้วเนี่ย

บอกว่าพี่เข้าปั้นจมอยู่ในสระน้ำ

บ้านอยู่ห่างจากสระแค่ร้อยเมตรเอง
วิ่งไปปุ๊ดเดียวเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม

นักประดาน้ำมาก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที

หวีดร้องพอเห็นร่างของน้องข้าวปั้นแล้วนะคะ

น้องข้าวเจ้าหลานวิ่งมาบอก

หลานเล่าให้ฟังว่าพอกลับมาจากโรงเรียน

แล้วข้าวเจ้าน่ะหล่นลงน้ำไปก่อน

ช่วยน้องขึ้นมาได้แต่พี่ไม่รอดค่ะ
แต่ยายที่ให้สัมภาษณ์นะบอกว่าเด็กทั้งสองคนเนี่ย

รีบวางกระเป๋าลักมาเล่นน้ำ
ก็คือเหมือนแอบไปเล่นน้ำ ใช่เด็กกับน้ำอะค่ะ
วิ่งวิ่งวิ่งไปที่บ้าน ใช่ไปตามแม่มาเพราะว่ามากันสองคนพี่น้อง สองคน เด็กแอบมาสองคนใช่ไหม

เลิกเรียนใช่เพิ่งเอากระเป๋าถอดรอง

พอนำร่างน้องข้าวปั้นขึ้นมาได้แล้ว
แล้วก็ส่งศพของน้องข้าวปั้นไปชนะสูตร
หลังจากนั้นถึงจะให้ญาตินำร่างกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาค่ะ
ครอบครัวเสียใจมากเลยนะคะครับ